แต่จะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เขาบอกว่าชวนขนลุกเหมือนกันนะ
เหตุการณ์นี้ช่วยกันดูหน่อยว่าใครอยากกินโดนัทอะ

คุณคะคุณเห็นแบบที่ฉันเห็นไหมคะ

โดนัทร่วงลงพื้นเองได้ไงอะ

ต้องมีพลังงานบางอย่าง
ใช่ไหม หรือจะเป็นน้องตัวน้อยที่อยู่บนหลังตู้เย็นเออเป็นไปได้
น้องกุมารอยากกินโดนัท

เขาว่าไงครับ เนี่ยวางแบบนี้มันก็หล่น
เขาอาจจะวางหมินไหมมันอาจจะตกได้ง่ายหรือเปล่า

ก็เลยมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
โพสต์ลงในติ๊กต๊อกของคุณโอมี่ระพัฒน์นะคะ
ชาวเน็ตก็คอมเมนต์อย่างที่บอกมันก็คือสองเสียงอะ

ก็อย่างที่บอกว่าบางคนบอกวางไม่ดีเปล่ามันหล่นน่ะ

ไม่ปิดมันก็มีโอกาสที่มันจะล่วงหล่นลงมาได้

ทำอะไรแบบบางอย่างให้เห็นชัดเจนเลย
แล้วก็สนมากสร้างความแปลกใจให้หลายเรื่องเลย

เชื่อแล้วเรื่องลี้ลับซับซ้อนอะไรอย่างนี้

มันขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วกัน

ยังไงครับดิฉันก็เลี้ยงกุมารแบบนี้คุณ

ไก่ที่เขาถวายมีหลายตัว
จะมีตัวหนึ่งที่บิดตลอด

ก็จับออกสักพักนึงกลับไปก็บิด
พูดจริงอันนี้เรื่องจริง

ของไก่ไก่โชว์เล็กอะ
โอ้แปลกดีแปลกดี
คุณก็ชอบกินไก่ คุณเป็นเพราะผมชอบกินไก่สด
แล้วลงไปกินในน้ำด้วย แล้วแต่คุณเลยถ้าอย่างนั้นนะ